มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถริมรั้ว
มีลุงคนหนึ่งนะฮะอายุหกสิบปีนะครับ
ก็เอารถที่เป็นรถที่จะประกาศขายเป็นลักษณะเหมือนกับรถเข็น
มาจอดริมกำแพงบ้านริมกำแพงบ้านลุงเองนะ
เพราะเขาจะขายค่ะแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมีผู้ชายคนนึง
ที่เวลาเข้ามาที่หมู่บ้านนี้เขาจะมาหาญาติอะไรเขาเนี่ย
เขาจะจอดตรงเนี้ย มาถึงมาเจอไม่พอใจจอดไม่ได้
ไปต่อยลุง ต่อยจนเขาบาดเจ็บเลยนะฮะ
แล้วลักษณะเนี่ยลูกชายลุงบอกว่าคงจะกำกุญแจอะไรไว้ด้วยตอนต่อย
เพราะเป็นแผลบาดเจ็บแบบหนักมากนะครับ
โพสต์ภาพ ของ ผู้ที่เป็นพ่ออายุหกสิบปีนะชื่อว่านายแดงแท่นทอง
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บใบหน้านี่แบบน่วมบวมปูดหมดเลยนะครับ
มีบาดแผลเย็บเกือบยี่สิบเข็ม แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
เนี่ยคนที่ทำร้ายพ่อเนี่ยเก่งจังเลยเก่งกับคนแก่จังเลย
กำกุญแจมาต่อยพ่อเห็นหลายครั้งแล้วที่ทำกับคนไม่มีทางสู้
เนี่ยนี่ฮะ แล้วก็ยังบอกว่านี่อุตส่าห์เคารพ นะมาทำแบบนี้กันได้
ไม่รู้กี่สิบเข็มทั้งรอบตาทั้งปากฟันก็หักไปหนึ่งซี่
แล้วก็บอกว่าคนที่ทำร้ายพ่อเขาเนี่ยใจนี้ยิ่งกว่าหมาอีก
ทำได้แม้กระทั่งคนแก่ ก็ดูสิฮะโอ้ โหอืม โอ้โฮ ค่ะ อืม
เราก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปคุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องเจ้าของโพสต์ก่อนนะครับ
เขาชื่อจริงคือสิบเอกอานันต์แท่นทองนะฮะ
เป็นลูกของนายแดงแท่นทองที่ถูกทำร้ายนี่ครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณหกโมงเย็น
พ่อของเขาถูกนายทศพลศรีวงกรกฎหรือว่าในอ้น
อายุสามสิบสี่ปีชกเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง
แต่คาดว่าตอนที่ชกพ่อเนี่ยในมือคงจะกำกุญแจรถยนต์เอาไว้ด้วย
เพราะไม่งั้นพ่อไม่เจ็บหนักขนาดนี้
บอกว่าบาดแผลมีร่องรอยเหมือนถูกทำร้ายด้วยของแข็งหรือของมีคม
บริเวณใต้ตาขวาเย็บไปเจ็ดเข็มตาซ้ายเย็บแปดเข็ม
ที่ปากเย็บสามเข็มคางเย็บอีกเจ็ดเข็ม
ฟันหน้าด้านบนหักไปหนึ่งซี่
คือถ้าต่อยด้วยหมัดอย่างเดียวไม่น่าจะเจ็บหนักขนาดนี้
ลักษณะมันเหมือนโดนของแข็งกับของมีคมด้วยเลยเชื่อว่า
คนที่ทำร้ายพ่อคือนายทศพลเนี่ยต้องกำกุญแจรถเอาไว้ด้วย
อานันต์บอกว่าไม่คิดว่าคนที่รู้จักกันแล้วก็เคารพกันอยู่เนี่ยนะ
จะมาทำร้ายคนแก่จนอาการสาหัสขนาดนี้
ส่วนสาเหตุนั้นมาจากการที่พ่อของเขาได้นำรถเข็น
ซึ่งคือรั้วหน้าบ้านของตัวเองเพราะจะขาย
ก็ติดป้ายประกาศขายเอาไว้ แต่นายทศพลหรือว่าในอ้น
ไม่พอใจ หาว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถประจำของเขา

ไม่เคยว่าเลยก็จอดไปเลยเต็มที่ไม่มีไม่มีใครห้ามอยู่แล้วอ่า
ขอแค่ไม่ปิดประตูหน้าบ้านก็พอแต่นี่เขาก็รู้กฎอยู่แล้วว่าเขา
เขาก็ไม่ได้จอดปิดไม่ได้อะไรแต่แค่พ่อผมเอารถไปจอดไว้ตรงนั้น
เอาไปติดป้ายขายผมดูทรงแล้วเขาเหมือนเขาจะกำกุญแจไว้ในมือแล้วต่อย
เพราะว่าที่ถามหมอที่เขาตรวจร่างกายเขาบอกว่าโดนของแข็งของมีคมครับ
ต่อยทะลุแล้วตาช้ำเป็นห้อเลือด ทั้งสองข้างครับแต่ข้างข้างขวานี้หนัก
เพราะตาห้อเลือดตาปิด ตาขาวนี่เป็นสีแดงหมดเลย
เป็นห้อเลือดออกมาแต่ข้างข้างซ้ายนี่ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไห
แต่ก็แดงครับมันแรงเกินไปผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มัน มันไม่สมควรหรอกครับ
และอีกอย่างหนึ่งพ่อผมแก่แล้วพ่อผมอายุหกสิบแล้วครับ
เขาก็ประมาณสามสิบต้นต้น ซึ่งของแบบนี้มีอะไรคุยกันพูดกันตรงตรงมัน
ผมว่ามันน่าโอเคกว่ามันมันไม่น่าใช้อารมณ์
ซึ่งการใช้อารมณ์เนี่ยมันสิ่งที่ตามมามันคือใช้กำลัง
แล้วเขาก็วัยรุ่นเขาก็เลือดร้อนอยู่แล้ว ผมว่ามันมันไม่ควรครับ
เรื่องแบบเนี้ย นี่คือลูกชายของคุณลุงนะฮะ
คุณลุงที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนี่คุณปียชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เป็นชุมชนสะพานแดงซอยรังสิตนครนายกยี่สิบหก
อยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
อืมอ่าคุณลุงแดงนะฮะที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
บอกกับเราว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุตอนเที่ยงเที่ยงนะ
ก็ได้ซ่อมแซมรถเข็นคันเก่าอะมันเป็นรถเข็นเก่าอยู่ที่บ้านเนี่ย
ดูโอ้โห นะ คุณลุงก็ซ่อมรถเข็นคันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว โอ้สงสารลุงอะ
เสร็จแล้วก็เอามาจอดไว้ริมกำแพงหน้าบ้านติดป้ายประกาศขาย ค่ะ
แล้วก็เดินกลับมาดูแลไก่ชนที่เล้าไก่ข้างบ้านนะฮะ
ประมาณหกโมงเย็นในอ้นในอ้นหรือว่านายทศพลนะฮะ
ได้ขับรถเก๋งมาเขาจะมาบ้านแม่ยายที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของลุงแดง
อืมอยู่ห่างกันสักสามหลัง พอในอ้นมาถึงเนี่ย
ปกติเขามาเขาจะจอดรถตรงเนี้ย พอมาถึงปุ๊บ ค่ะ
เห็นรถเข็นของลุงจอดอยู่ริมกำแพงหน้าบ้านหน้าบ้านลุงนะ
แต่ว่าตรงนี้ในอ้นเขาจอดประจำเขาก็ไม่พอใจ
เขาก็เดินมาตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบคายประมาณว่าคือถ้าไม่ให้จอดเนี่ย
ก็บอกดีก็ได้แบบต้องมาทำเป็นแบบจะประกาศขายรถเข็น
เอารถเข็นมาจอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เดินไปหาลุงแดงที่อยู่ตรงจุด
เล้าไก่แล้วมีปากเสียงกันลุงแดงบอกว่าลุงแดงก็เลยบอกไปว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาก็ต่อไปก็ไม่ต้องมาจอดตรงนี้ก็แล้วกันนะ
อ่า แล้วก็บอกให้นายอ้นเนี่ยกลับไปอ่าบอกกลับไปเถอะ ลุงแดงบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ย
ตอนที่ลุงแดงก็กำลังยืนยืนเดินเดินอยู่เนี่ยลื่นล้มฮะค่ะลื่นล้มเพราะว่า
ฝนมันตกเมื่อวานเนี่ยดินมันลื่นแล้วตอนที่ลื่นล้มเนี่ยมือของลุง
ไปโดนในอ้นกับภรรยาที่เดินมาด้วยกัน นะฮะ ในอ้นเขาก็ไม่รู้ว่าหาว่าลุงทำลงทำร้าย
ว่าจะเห็นจังหวะลุงพลัดล้มอะไรพอดีอะก็กระหน่ำชกลุงเลยนะ
ก็นั่นแหละฮะบาดเจ็บอย่างที่บอกอะ ต้องยกต้องเย็บหมดอะ
ทั้งใต้ตาทั้งปากทั้งคางฟันก็หัก อ่าพอญาติทั้งสองฝ่ายเห็นเหตุการณ์
ก็เข้ามาห้ามมาแยกแล้วก็พาลุงแดงไปส่งโรงพยาบาล
เราเพิ่งมาจอดแค่ครึ่งวันเองนะมันมาเอาเรื่องแล้วดูดิ
แล้วแล้วเพิ่งเอามาจอดแล้วมาติดป้ายแค่ครึ่งวันเองจอดตอนเที่ยงตอนตอน
เย็นมันก็มาหาเอาเรื่องแล้วไม่ให้จอดก็พูดดีดีก็ได้
ทำไมต้องมาทำอย่างงี้มันน่าเกลียดบอกเงี้ยพูดกันดีดีบอกดีดี
เอาถ้างั้นลุงก็ตัดปัญหางั้นก็บอกดีก็แล้วกัน
แต่หลังมันต้องจอด ปัญหาเยอะ ลุงบอกเนี่ย
แล้วตอนนี้พอพูดอย่างนี้มันก็บอกว่ากูจอดถนนหลวงอะ
มันเกี่ยวอะไรมันบอกว่ามาหวงถนนหลวงไว้ไง
ว่าลุงก็เลยบอกว่า มันมันอะบอกว่าเดี๋ยวโทรไป
ไปคุยกับนั้นเพราะเขารู้จักกันอยู่นั่นก็อยู่จังหวัดกาลนู่น
แล้วโทรคุยนั้นก็เลยบอกว่าไปคุยกับมันตรงนั้นอันนั้นไม่ใช่พ่อ
กูนี่เป็นพ่อมันพูดกับกูนี่ก็จบว่าอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเดินออกมามันลื่นลุงก็ผลักมันแหละบอกว่าไปไป
ครับเดี๋ยวลุงขายรถได้มึงก็จอดเหมือนเดิมลุงไม่ได้ว่าอะไร
เราเป็นนักเลงกับมันเราก็ตายฟรีเสียอนาคต
ถ้าเราถึงจุดเราโมโหเราก็ติดคุกฟรีอะเราก็ต้อง
นักเลงก็ต้องใช้กฎหมายเท่านั้น คนไหนเป็นนักเลงก็ต้องเงินเยอะเยอะ
คือลุงแดงเนี่ยบอกว่าในอ้นทศพลเนี่ยบอกว่าตรงนี้มันถนนหลวง
ค่ะอ่า ก็ถูกอะนายอ้นก็พูดไม่ผิดใช่ไหมแม้จะเป็นริมประตูรั้วบ้านของลุง
แต่ว่ามันถือว่าเป็นตรงถนน แต่อีกมุมหนึ่งในอ้นเนี่ยไปอ้างกับลุง
ว่านี่ถนนหลวงเขาจะจอดค่ะแต่ตัวเองก็จอดประจำ
จนคิดว่าเป็นที่ของตัวเองทั้งที่มันคือถนนหลวง
มันย้อนแย้งกับคำพูดตัวเองไงใช่ไหมแล้วก็ไปทำร้ายลุงเขาเนี่ยฮะ
เราก็พยายามจะติดต่อสอบถามนะจะได้ทราบข้อเท็จจริงว่าเออตกลงแล้ว
เรื่องมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เผื่ออ้นทศพลเขาจะชี้จง ค่ะ
ชี้แจงอะไรก็ว่ามาถามไปทางญาติญาติเขาแล้วไม่เจอนะฮะ
รู้แต่ว่าตอนนี้ไปทำธุระอยู่ที่จังหวัดลบบุรี ก็เลยไปคุยกับแม่ยายของนายอ้น
บ้านอยู่ใกล้ลุงแดงที่ปกติเขาจะพาเมียมาแล้วก็จะมาหา
อ่าแล้วต้องจอดรถตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งแม่ยายของในอ้นบอกว่า
ลูกเขยไม่ได้พักอยู่ในชุมชนนี้นะก็คือจะขับรถมาจอดเอาไว้
แล้วกลางวันจะออกไปขี่จักรยานยนต์รับจ้างไปรับจ้างส่งอาหาร
พอเย็นก็จะกลับมาแล้วก็รับลูกรับภรรยา ขึ้นรถกลับไปห้องพัก
ก็คือเขาจะมาจอดรถตรงนี้ทุกวันเมื่อวานลูกเขย
มานำรถกระบะที่จอดอยู่ริมกำแพงหน้าบ้านของคนเจ็บเนี่ยไปซ่อม ซ่อม
เสร็จก็กลับมาก็เห็นว่าลุงแดงเอารถเข็นมาจอดแทนที่อยู่
ก็เลยเดินไปหานะแล้วก็มีปากเสียงกัน
แล้วก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นซึ่งแม่ยายของในอ้น
บอกว่าคนเจ็บอันนี้แม่ยายเขาบอกนะ
แม่ยายของในอ้นทศพลเนี่ยอ้างว่า ฝ่ายลุงแดงนั่นแหละ
มีทั้งมีดมีทั้งไม้อืมอ่าแล้วก็ช่วงชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
มันก็เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยชกต่อยกันแล้วเขาก็มาแยกกัน
แต่ว่าเขาอ้างว่าฝ่ายลุงแดงมีทั้งมีดทั้งไม้
หลังเกิดเหตุยังไม่ได้คุยกับลูกเขยกับลูกสาวเหมือนกัน
อ่าเนื่องจากลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยไปโรงพักค่ะอ่า
แล้วที่ผ่านมาก็จะเอารถเนี่ยไปจอดในจุดนั้นอยู่อะนะ
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนกระทั่งลุงแดงเนี่ยเอารถเข็นมาจอดนี่แหละ
ตัวใหญ่เนอะดึงก็ไม่ออกก็เลยซัดกันนัวเนียไปพักนึง
แล้วจากนั้นสักพักหนึ่งก็ดึงดึงออกแล้วพักนึงแล้วทางนี้ก็คือคงจะเห็นเลือดไหลอะ
เห็นอยู่ก็เพราะว่าใส่แหวนไงซัดเข้าไปอะ
แล้วก็ไปดึงไปถือไปเอาไม้มาฟาดลูกเขยอีกแต่นี่ฟาดอีกเขาว่าซัดกันอีกตอนนั้นอะ
แล้วก็มีอีกช่วงสุดท้ายมีมีดมาอีกเอามีดมาอีกจะมาแทงก็ห้ามกันไว้ได้
รถก็คือจอดประจำอยู่แล้วไม่ได้ว่าเพิ่งจอดนะ
จอดมาหลายปีแล้วจอดมานานแล้วด้วยใช่เขาบอกเขาคุยแล้ว
เขาคุยกับพ่อกับแม่กับลูกเขาแล้วก็บ้านตรงข้าม
ว่าคุยกันแล้วว่าเออผมจอดตรงนี้นะคุยแล้ว
ถ้ารถเขาจอดเราก็จะไม่จอดนี่รถเขาก็ไม่ได้จอดกำแพง

แค่ว่าขออาศัยจอดไว้หน่อยเห็นเขาคุยกันแล้ว
เราก็เออคุยแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาไม่ให้จอด
เขาก็น่าจะมาบอกว่าเออไม่ให้จอด อ่า แม่ยายของนายอ้นบอกว่าฝ่ายลุงแดงเนี่ย
มีไม้ไปฟาดเขาด้วยมีม่งมีมีดด้วย
ส่วนลูกเขยไม่ได้กำกุญแจแต่ว่ามือใส่แหวน
มันก็เลยแบบเจ็บหนักเลือดอกเลือดออกแตกเกิก
ส่วนเมื่อวานลูกสาวกับอ่าลูกเขยเนี่ยไปโรงพักอ่า
ส่วนวันนี้ไปลบบุรีเราก็เลยไม่รู้ว่าไปหรือไม่ได้ไปนะโรงพัก
คุณปียชาติก็เลยเอางี้ดีกว่า ไปถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์กันแล้วกัน
ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับมีเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นในอ้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทำร้ายลุงแดงอยู่
แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย ก็ได้แต่ตะโกนห้าม
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยบอกในอ้นเรื่องการจอดรถนะ
เคยไปบอกให้ในอ้นเนี่ยเคลื่อนรถที่จอดขวางหน้าบ้านให้หน่อย
อ้นก็ไม่พอใจนะคือบ้านแถวนี้ เจอลักษณะแบบนี้อยู่ตลอด
เวลาบอกในอ้นเรื่องการจอดรถการย้ายรถการเคลื่อนรถนะฮะ
ออกมาดูเห็นโดนโดนลุงก็โดนชกแหละ ไม่กล้าออกมาห้ามเขา
กลัวเราเพิ่งมาอยู่ใหม่ไม่รู้จักใครเป็นใครไง
เคยครับเคยไปตามอยู่สองเที่ยวแท็กซี่คันเที่ยวหนึ่งแล้วก็ รถแข็งคัน

อืมอ้าว แม่ก็ฟังเพื่อนบ้านบ้างนะว่าลูกเขยแม่เป็นยังไงนะแม่นะ
ไม่ได้ว่าอะไรนะหมายถึงว่าให้แม่ลองฟังเพื่อนบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
ว่าเออลูกเขยแม่เขาเขาก็จอดรถอย่างเงี้ยนะ
ส่วนลุงแดงนะครับที่เจ็บแล้วก็ลูกชายไปแจ้งความที่สพประตูน้ำจุลาลงกรแล้วนะครับ
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายทศพลศรีวงกรกฎหรือว่าในอ้น
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจรักษาที่เป็นใบแพทย์จากทางโรงพยาบาลอยู่นะครับ
เดี๋ยวหลังจากที่ตำรวจได้ผลการบาดเจ็บของลุงแดงแล้ว
ก็จะเรียกสองฝ่ายมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
เรื่องจอดรถแบบนี้มันก็คือจริงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ
เพราะที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของใครอะมันเป็นที่สาธารณะใช่ครับ